ตัดผม เสริมสวย หมอนวด ห้าง
และเข้าไปโดยการอะไรสวมหน้ากาก
โดยการ เยลโดยการ ตรวจความร้อน

คำตอบที่ชัดเจนไม่ใช่
แล้วก็ขอร้องอย่ามา ให้ทำที่บ้านทำที่บ้าน แล้วก็อะไรอย่าออกมาที่จะติดโรคขอร้องเถอะ
ทุกวันนี้ที่คนมาตรง นี้มีผลกระทบทุกคนนะครับ ที่มา และคือเป็นสิทธิ์ของประชาชนด้วยที่ นี่ แล้ว เดี๋ยว